ที่นี่จุดประทัดกันหมื่นนัดแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงเพราะว่าที่นี่ให้โชคเหมือนกัน
นี่ที่ประจำที่เราเล่าสู่กันฟัง ยุดยายุดยา
อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณค่ะพิกัดอยู่ที่ถนนวงแหวนตะวันตก
หมายเลขเก้าตำบลโพแตงอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สังเกตสิประชาชนมากมายมากันเป็นครอบครัวค่ะ
มากราบไหว้ขอพรขอโชคจากพ่อปู่ฤษีพรหมเมษองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วยังให้อาจารย์ฤษีเนรเนี่ยเจิมเจิมอะไรอีกเจิมหน้าทำหน้าหน้าทอง
จะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก
เออแล้วก็ให้มั่งมีให้ร่ำรวย
ให้มีเสน่หมเมตตามหานิยมไม่ใช่แค่นี้ด้วยนะยังมีการให้เจิมเคสมือถือ
เจิมกระเป๋าตังค์ลงเส้นวาสนาเสริมสิริมงคลแบบโบราณ
ว่ากันว่าที่นี่ทำเป็นที่แรกและที่เดียวในไทยนะคะ
อย่างคุณวนัดดาภาอำพิรมเนี่ยเดินทางมาที่แห่งนี้เพราะมาแก้บน
นี่ถ่ายคู่กับประทัดยาวเป็นหมื่นนัดเลย
เอาขนาดนี้เลยนะ วางเรียงกันหูยนะแล้วก็เริ่มจุดป้งปั้งป้งปั้ง

อ้าวงวดที่ผ่านมาได้โชคสามตัวหน้าเป็นเงินกว่าสองหมื่นบาท
แหมเฉียดรางวัลที่หนึ่งไปแค่สองหลักเท่านั้นเอง
แต่ไม่เป็นไรก็ได้ไปหลายหมื่นอยู่
เพราะฉะนั้นก็เลยมาแก้บนตามที่ได้สัญญิงสัญญาเอาไว้
ทองเต็มบ้าน ทองเต็มบ้าน
เออเฮ้ยผมว่าลองไหมผู้ผลิต
ผู้ผลิตประทัดลักษณะอย่างเงี้ย ไอ้ปลายประทัดเขียนบ้างไหม ค่ะ
ให้เงินทองเต็มคาราเบล
น่าจะทันสมัยดี
เอายังไงก็รอลุ้นแล้วกันว่างวดที่ได้มาใหม่